มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งถูกยาสีฟันแบรนด์หนึ่งฟ้องเธอหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
เธอก็ไปหารือกับทนายความนะคะ
ที่ถูกฟ้องเนี่ยเพราะว่าเธอไปรีวิวการใช้
ซึ่งชื่นชมข้อดีแต่ว่าก็มีการติติงผลที่เกิดขึ้นกับตัวเธอค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นคดีความเกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
นะคะแล้วก็ในมือเนี่ยถือเอกสารนั่นคือหมายสารนะคะ
บอกว่าเธอถูกยาสีฟันยี่ห้อดัง
ฟ้องเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาททั้งที่เป็นลูกค้ามานาน
เรื่องมันมาจากก่อนหน้านี้เนี่ยเธอรีวิวการใช้ยาสีฟัน
บอกครอบครัวใช้แล้วดีแต่เธอใช้แล้วแพ้
ตรงนี้ทำให้เธอถูกฟ้องแล้วเธอบอกเดือดร้อนเลยค่ะ
ตัวเองไม่มีรายได้แฟนก็ทำงานคนเดียว
ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบต่อค่ะ
ไปดูโพสต์รีวิวนี้พบว่า
หญิงสาวรายนี้โพสต์ในกลุ่มที่ชื่อว่าสวยใจดี
แล้วโพสต์ของเธอเนี่ยเธอถ่ายรูปยาสีฟันสามหลอดสามยี่ห้อ
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
แล้วเธอระบุว่ายาสีฟันแบรนด์นี้เนี่ย

แต่เธอเป็นคนแพ้ง่ายก็เลยมีผลสะท้อนกลับบ้าง
ขณะที่ยาสีฟันอีกสองยี่ห้อมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
แล้วเธอยังระบุถึงข้อดีของยาสีฟันยี่ห้อแรกด้วยนะคะ

มากกว่ายาสีฟันยี่ห้อที่เหลือ

จากเรื่องการรีวิวก็ขอตรวจสอบรายละเอียดก่อน
ถ้าเป็นการติชมโดยสุจริตในฐานะผู้ใช้สินค้า
ถ้าเป็นไปอย่างสุจริตก็ไม่เข้าข่ายความผิดตามกฎหมาย

ผู้บริหารยาสีฟันอีกแบรนด์นึงค่ะคุณนัทพงศ์
แบรนด์หนึ่งนะคะแชร์โพสต์ของหญิงสาวคนนี้ค่ะ
ไม่เคยต้องมาฟ้องร้องอะไรให้ใหญ่โตขนาดนี้
ขอยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างสาวผู้รีวิว
ซึ่งถูกฟ้องไปจนสุดทางแล้วก็ให้กำลังใจหญิงสาวคนนี้ค่ะ
อีกแบรนด์หนึ่งก็มาอยู่กับ คนที่ถูกฟ้องคนนี้นะคะ
ก็ต้องเดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันว่าจะมีการต่อสู้คดียังไง
แล้วก็จะจบลงยังไงนะคะเรื่องนี้ค่ะ
คนที่ซื้อของไปจะรีวิวก็ดูดูข่าวนี้ก็พิจารณาหน่อยแล้วกันนะครับ